ครบทรงชาติเรียบร้อยนะคะพาไปดูน้องที่มีพรสวรรค์ในด้านการร้องเพลงกันบ้างดีกว่า
น้องนะคะไปร้องเพลงแล้วก็มีคนไปเดินเห็นอู้เอาคลิปมาถ่ายลงโลกโซเชียล
ไปดูซิว่าลีลาของน้องจะเพราะขนาดไหนแล้วก็ที่สำคัญหน้าตาน้องน่ารักด้วยค่ะ
ค่ะ เสียงใสแล้วแบบ อาการ ใช่ค่ะเอาเหรอคะเห็นช่วงนี้อินละครอะไรหรือไม่รู้เวลาไปร้องในห้อง แต่งตัว เอาเพลงนี้เหรอคะ เพลงนี้นะคะหัวใจคนรอค่ะของปิ่นเดอะสตาร์สิบสองนั่นเองแต่ว่าน้องในคลิปเนี่ยเป็นน้อง เสียงใสนะ เพลงนี้เพลงโปรดใครหลายคนด้วยคุณชนะชอบเพลงนี้ร้องได้ด้วยนะ นี่ไงก็เพลงนี้ แหละ ใช่
เรียนหญิงนะคะก็เห็นเลยว่าผมสั้นหน้าตาน่ารักใสๆนะคะกำลังนั่งเปิดหมวก
เพื่อร้องเพลงหาเงินเป็นทุนการศึกษาค่ะ
โดยผู้โพสต์ก็ได้ถ่ายคลิปนี้ที่ตลาดโต้รุ่ง
ศรีเมืองอุบลจังหวัดอุบลราชธานี
ระบุข้อความว่าน้องหาทุนการศึกษา
เด็กโรงเรียนนารีนุกูลนะคะ
สุดผู้คนก็พากันกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปกว่า ห้าพัน ครั้งแล้วนะคะ

หลายคนที่ได้ชมคลิปนี้ก็พากันประทับใจ
ในตัวน้องคนนี้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลสืบหาน้องค่ะ
ไปเจอน้องรู้ชื่อว่าชื่อน้องแพร่นะคะ
เป็นน้องวัยสิบห้าปีชั้นมสามโรงเรียนนารีนุกูล
ชื่อจริงเนี่ยคือนางสาวจินัตตาประทุมพันธ์
บอกว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปติดตามน้องต่อ
ชื่อเฟซบุ๊กน้องแบบนี้เด๊ะเลยนะคะ
จินัตตาประทุมพันธ์นะคะ
ก็เปิดใจค่ะบอกว่าปกติตัวเองจะไปเปิดหมวกร้องเพลงกับพี่สาว
ที่ตลาดโต้รุ่งศรีเมืองอุบลเป็นประจำอยู่แล้ว
ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อหาทุนการศึกษา
โดยเงินที่ได้มาเนี่ยจะนำมาให้คุณแม่ทั้งหมดนะคะ
ส่วนตัวเป็นคนชอบร้องเพลงแล้วก็ไม่เคยเรียนร้องเพลงมาก่อนเลย
คุณแม่จะคอยสนับสนุนพาไปเดินสายประกวดร้องเพลงตามงาน
แล้วก็รายการต่างๆตั้งแต่ตัวเองเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามแล้วนะคะ
นอกจากหัวใจคนรอเขาน้องยังมีความสามารถในการร้องเพลงลูกทุ่งด้วย
มีคลิปล่าสุดที่จริงไม่ใช่เพลงลูกทุ่งนะ
แต่น้องเขาร้องเป็นเวอร์ชันลูกทุ่งจะเป็นเพลงอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
ยังเดินผ่านทุก วัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน
ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน เรากลับ
ลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่
ในความคิด
ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว
ยืนอยู่ตรงที่
เดิมแต่ไม่มีวี่แวว
เธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อน

เอาไว้เพื่อวันหน้า

ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้
อาจไม่เห็นได้ด้วยแต่ฉันจะฝากว่า

จริงค่ะน้องไปประกวดเถอะค่ะ ใช่ค่ะ

นางสาวจินัทธตาประทุมพันธ์
สะกดจอจานสละอินอเนนไม่หันอากาศถอสันฐานตอเต่าสละอาแล้วก็ประทุมพันธ์นะคะ

มันไม่ง่ายกับการที่จะเอาเพลงสตริงมาผสมผสานกับความเป็นลูกทุ่ง

แล้วก็มันเป็นการร้องสดคือไมโครโฟนก็เป็นไมค์ธรรมดาไม่ใช่เป็นไมค์แบบมืออาชีพสำหรับนักร้องที่มันช่วยเรื่องการควบคุมเสียง
คือน้องเขาควบคุมเสียงได้ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ ลูกทุ่ง ร้องยาก ด้วยแล้วน้องแบบ เสียงเอื้อนเป๊ะเก็บเม็ดโน้ตได้ดีมากนะคะอืม ดีมากเลยอะยากมาก
ซึ่งน้องเนี่ยบอกว่าเคยได้รับรางวัลใหญ่ด้วย แล้วก็ภาคภูมิใจมากที่สุดนะคะสำหรับการประกวดร้องเพลง เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
กิจกรรมแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิง งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่

เวทีใหญ่กว่านี้เต็มที่นะคะ
น้องเริ่มมาแล้วแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวมีคุณผู้ชมตามมาให้กำลังใจน้องแน่เลย

อยากฟังอีกเลยอะแบบอยาก ฟังเพลง อื่นๆเพลินมาก เลยอะ

พอเป็นชื่อจริงใช่ไหมวงเล็บแพรนักร้อง เออ น่ารักนะคะติดตามกันต่อสำหรับน้องคนนี้นะ เอ อ